ขึ้นเหนือไปสิจ๊ะไปแอวละปูนเจ้า
ที่นี่ไม่ได้ไปขึ้นเหนือแล้วไปเที่ยวอย่างเดียวนะคุณ
จะพาไปขอโชคกับต้นจำปียักษ์

ใจเย็นใจเย็นคุณค่อยตามไปค่อยตามไป

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลนาซายอำเภอลีจังหวัดลำพูน
พาผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเดินไปนี่

ไปดูต้นจำปีหลวงป่าขนาดใหญ่อายุหกร้อยปี

แล้วชาวบ้านก็นำมาเก็บไว้ที่สาราท้ายหมู่บ้าน
แล้วคุณดูเป็นไงใหญ่มาก
ใหญ่อย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นต้นตะเคียนนะ

ต้นจำปีหลวงป่า

อายุหกร้อยปีคุณดูสิความใหญ่ความยาวของเขานะคะ
บอกว่าจริงที่เอามาเก็บไว้ที่สาราท้ายหมู่บ้าน

ถ้าลูกหลานคนที่เกิดมาไม่ทันได้ดูก็จะได้มาดูที่บริเวณนี้
เพราะว่าหาชมได้ยากมากแล้วสำหรับต้นไม้โบราณแบบนี้
ต้นจำปียักษ์เนี่ยลองวัดดูแล้วเนี่ยนะคะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะสามเมตร
และความยาวเนี่ยประมาณสามสิบเมตรโอ้โห
งานนี้ชาวบ้านก็นำพวงมาลัยเนี่ยค่ะมาคล้องที่ลำต้นเพราะเชื่อว่าคือ
ตามความเชื่อของคนไทยเขาเชื่อว่าต้นไม้โบราณเนี่ยมักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
แล้วส่วนที่เห็นน้ำแดงชุดไทยที่แขวนอยู่ที่สาราก็เพราะว่า
มีคนได้โชคลาภจากต้นจำปีต้นนี้แล้วนำมาแก้บนนะคะ
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านเอาแป้งมาทาที่ลำต้น
แล้วก็มีคนไปเสี่ยงโชคว่าอย่างนั้นก็ถูกรางวัลกันไปหลายคนทีเดียว
ก็เลยมีของแก้บนเยอะแยะแบบนี้นะแต่จริงแล้วก็
อย่าไปทาถูอะไรมากเลยจริงถ้าเกิดว่าตั้งเอาไว้แบบนี้เราอนุรักษ์เอาไว้ไหม
ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมาดูอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ว่ากันนะคะแต่ว่าช่วยกันอนุรักษ์ก็แล้วกัน
เพราะเป็นไม้โบราณด้วย แปลกดีความเชื่อ